คุณผู้ชมมีเรื่องเกี่ยวกับรถเมย์มาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วค่ะ
แต่คราวนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม
แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นความสุขเช้านี้ได้เหมือนกันนะคะ
รถเมคันหนึ่งค่ะอยู่ก็วิ่งออกนอกเส้นทางที่เขาจะไป
พาผู้โดยสารทั้งคันไปด้วยเลยนะคะ
ที่ที่เขาไปเนี่ยคือไปโรงพยาบาล
เพราะว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งวัยสิบแปดปีมีอาการภูมิแพ้กำเริบค่ะ
เขาก็เลยพร้อมใจกันทั้งคันรถเลยนะ
ทั้งคนขับกระเป๋าผู้โดยสารหักรถเลี้ยวกลับ
แล้วก็พาเด็กไปส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เข้ามาในโรงพยาบาลทหารเรือนะครับเพื่อช่วยหญิงดังกล่าวพร้อมทีมแพทย์กู้ชีพโรงพยาบาลพระปิ่นเกล้า คือเสียงรายงานอาจจะดูดุดัน

เออคืออยากชื่นชมรถคันนี้แหละค่ะ
อันนี้เป็นรถเมษายยี่สิบเอ็ด

ซึ่งคนขับขออนุญาตบอกชื่อชัดเลยนะ
นายนาราธิบมหามารเป็นพนักงานขับรถ
และมีนายสิทธิโชคแสงสว่าง
เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารหรือว่ากระเป๋ารถเมย์นะคะ

เพราะเขาได้ช่วยชีวิตเด็กสาววัยสิบแปดปี
ที่ขึ้นรถเมย์มาทำธุระกับพี่ชาย
แล้วก็มีอาการภูมิแพ้กำเริบ
ทำให้มีอาการคล้ายจะเป็นลมค่ะ
เขาก็เลยตัดสินใจวกรถกลับมา
เพราะว่าเพิ่งจะขับเลยโรงพยาบาลมาได้ไม่นาน
แล้วก็พาน้องมาส่งโรงพยาบาลนี่แหละ

ก็ได้เดินทางไปพูดคุยเปิดใจกับทั้งคู่เลยนะคะ

วินาทีนั้นเนี่ย กำลังขับรถมุ่งหน้าไปวงเวียนใหญ่

เขาก็เห็นท่าไม่ดีรีบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าก่อนเลย
เจ้าหน้าที่ก็แนะนำขั้นตอนปฐมพยาบาลเบื้องต้น

แล้วจังหวะนั้นเนี่ยรถมันเพิ่งจะเลยโรงพยาบาลมาไม่ไกลเองค่ะ
เขาตัดสินใจเลยหันไปถามกระเป๋ารถเมย์
และผู้โดยสารที่มาเต็มคันรถเลยบอกว่า ทุกคนโอเคไหม
ถ้าเขาจะขอกลับรถแล้วก็ไปส่งเด็กคนนี้ที่โรงพยาบาลก่อน

คือทุกคนจะต้องไปช้าจะต้องเสียเวลาหน่อยทุกคนโอเคไหม

ทั้งกระเป๋าทั้งผู้โดยสารเต็มคันรถ
พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกไปเลย กลับรถเดี๋ยวนี้เลย
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมแล้วก็น่าดีใจมากนะคะ
สุดท้ายแล้วก็สามารถนำน้องส่งถึงมือแพทย์อย่างปลอดภัย
เขาบอกเขาดีใจมากที่ได้ช่วยเหลือชีวิตผู้โดยสาร
เขาเป็นคนขับรถและทุกชีวิตในความดูแลของเขา

ผมก็เลยจอดรถนะครับ
จอดรถแล้วทีนี้ก็ดูอาการเบื้องต้นของผู้โดยสารก่อนนะครับ
ว่าอาการเขาเป็นยังไงนะครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถผสมพยาบาลได้หรือเปล่านะครับ
พอสักพักนึงนะครับ
เขาก็อาการดีขึ้นรู้สึกตัวเราก็ขยับรถต่อ
สักพักหนึ่งน้องเขาก็บอกว่าเริ่มไม่ไหวกันแล้วครับอาการเริ่มกำเริบ
แล้วทีนี้เราก็ถามผู้โดยสารว่าผมขออนุญาตส่งน้องเขาเข้าโรงพยาบาลได้ไหมครับ
ด้วยผู้โดยสารที่มีจิตใจดีนะครับส่วนมากเลยนะครับจิตใจดีทั้งหมดเลยนะครับ
บอกว่าเห็นด้วยค่ะพาน้องเขาส่งโรงพยาบาล
ก็คือเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับยอมสละเวลาอันนิดนึงนะครับ
พาน้องเขาส่งโรงพยาบาลจากนั้นก็วิ่งรถในเส้นทางปกติเหมือนเดิมครับ
ส่วนนายสิทธิโชคแสงสว่างกระเป๋ารถเมย์ก็บอกว่าดีใจเหมือนกันเลย
ได้ช่วยชีวิตผู้โดยสารเพราะทุกชีวิตบนรถเนี่ยสำคัญทั้งหมด
แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีมากที่ผู้โดยสารทุกคนจิตใจดี
ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะสละเวลาช่วยน้องเขา
จนนำตัวส่งโรงพยาบาลก็รู้มาว่าตอนนี้อาการน้องปลอดภัยแล้วนะคะ
คือตอนแรกผมเดินเก็บตังค์ผู้โดยสารอยู่ปกติ
แล้วพอดีคนที่มากับเขาเขาเรียกเขาขอความช่วยเหลือ
ผมก็เลยเรียกลูกพี่บอกให้ชี้ซ้ายจอดรถ
ก็คือเฝ้าดูอาการสุดท้ายเขาไม่ไหวแล้วก็ต้องพาเข้าส่งโรงพยาบาลก็
เหมือนเราได้ทำบุญเราช่วยเหลือคนก็รู้สึกดีดีมากครับ

ฝากขอบคุณทุกคำชื่นชมที่ส่งมอบให้พวกเขานะคะ
แล้วก็บอกว่าจะเอาคำชื่นชมทั้งหมดนี้เนี่ย
มาเป็นแรงแล้วก็เป็นพลังในการทำงานให้บริการประชาชนทุกๆคนในทุกๆวันค่ะ ค่ะ
ทำดีโลกต้องรู้แล้วฝากไปยังกสมกรด้วย

ให้รางวัลเขาหน่อยสองคนนี้คือบุคคลตัวอย่าง